นาทีนะคะเชียงรายขึ้นนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ
ยังคงเป็นเชียงรายที่นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์

อย่างไรก็ตามค่ะเชียงรายมาด้วยประตูชัยนาทีที่เจ็ดสิบ
ให้เชียงรายนำสามประตูต่อสองท้ายเกม